คุณผู้ชมครับที่ชมบุรีเมื่อวานี้ตอนเย็นนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งไปเกลี้ยกล่อมหนุ่มป่วยโรคจิตขาดยา

ปีนสะพานลอยปีนสะพานลอยแล้วก็พูดกับตัวเอง
บอกว่าอยากตายอยากตายอยากตายเนี่ย
ปีนอยู่บนนี้นะฮะเป็นสะพานต่างระดับนะครับ
แล้วตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมเขา
ท้ายที่สุดนะเขาเปลี่ยนใจเขาวิ่งหนีตำรวจ
เจ้าหน้าที่ไล่สกัดจับชีเปลือยลายนี้
จนสามารถจับกลุ่มได้แล้วก็ช่วยเหลือแหละครับ
เมื่อวานนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทางตำรวจ
สพแหลมชะบังศรีราชาชมบุรีเนี่ย
ได้รับแจ้งว่ามีหนุ่มพยายามกระโดดสะพานลอย
เพื่อฆ่าตัวตายบริเวณกลางสะพานต่างระดับ

ที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชานะครับ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ระดมกำลังกันเลยครับเข้าช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ

ถนนสามเลนขับขี่เส้นทางเดียว
กลางสะพานพบชายหนุ่มทราบชื่อก็คือนายนิรันดิ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ยืนเกาะเสาไฟฟ้าอยู่
ถอดเสื้อผ้าเปลือยกายล่อนจ้อนหมดเลยนะครับ
อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
ตะโกนออกมาบอกว่าอยากตายอยากตาย
เจ้าหน้าที่ต้องสั่งปิดการจราจร
แล้วก็จากนั้นวางแผนเพื่อเข้าประชิดตัวนะครับ
ให้ตำรวจนายหนึ่งเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
โอ้โหเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสามสิบนาที
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด
ก็ยังตะโกนอยู่ว่าอยากตายอยากตาย

วิ่งหนีเจ้าหน้าที่วิ่งลงมาบริเวณปลายสะพาน
ก่อนจะกระโดดข้ามไปยังถนนอีกฝั่งหนึ่ง

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเร็วเหมือนกัน

นี่ก็เอาผ้ามาปิดบังไว้ให้นะครับ
เพราะอยู่ในสภาพที่เป็นชีเปลือยแล้วฮะ
จากการสอบถามนางราตรีแม่ของหนุ่มคุ้มคลั่งคนนี้

แต่ก็กินยารักษาตามอาการนะครับ
กระทั่งล่าสุดลูกชายไม่ยอมกินยาครับ

ซึ่งก่อนเกิดเหตุเธอได้พาลูกชายไปหาหมอ
แต่ลูกชายหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ถอดเสื้อผ้ามายืนอารวาส

เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวหนุ่มคลุ้มคลั่งรายนี้

พร้อมกับประสานญาติให้มารับตัวไปรักษา
แล้วก็จะจัดชุดชุมชนสัมพันธ์ลงพื้นที่เพื่อติดตามอาการของคนนี้ด้วยนะครับ
ป้องกันไม่ให้ก่อเหตุซ้ำรอยอีกนะครับ